ดูเหตุวัยรุ่นทะเลาะกันครับคุณผู้ชมสองกลุ่มนี้เนี่ยไปเจอกันที่สถานบันเทิง
ค่ะมีเรื่องกันมารอบหนึ่งแล้วแต่ก็เหมือนจะมีการขอโทษขอโพยกัน
ก็นึกว่าจะจบกันปรากฏยังไม่จบครับเพราะว่าพอแยกย้ายกันไป
ฝั่งหนึ่งบอกว่าเฮ้ยมาเจอกันหน่อยขอคุยด้วยหน่อยอะ
ฝั่งที่โดนตามไปก็ไปนะไปกันสองคนปรากฏอีกฝั่งมากันสี่คน

โดนเปล่า ไปไหนแล้วเนี่ย
โดนเปล่าเร็ว
เมืองดีเขาถ่ายไว้ได้เลยครับถ่ายเหตุการณ์ตอนที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ไล่ยิงแล้วก็เอามีดสปาต้าไล่ฟันกัน
จนมีคนเจ็บด้วยบริเวณปากซอยพัทยาสายสองสิบหก
หลังโรงเรียนเมืองพัทยาแปดอำเภอบางละมุงที่ชนบุรี
พลเมืองดีพยายามถามนะว่ามีใครโดนกระสุนปืนหรือเปล่า
แต่กลุ่มคนยิงครับ ยังยิงปืนขึ้นอีกหลายนัดเลยนะ
คนก็กลัวลุกหลงกันเลยหยุดถ่ายแล้วหาที่กำบังกันก่อน
พร้อมกับกู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยา
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับไปถึงเนี่ยเจอคนเจ็บเลยสองคน
คนแรกชื่อต้นตรการอายุยี่สิบสองปี
คนนี้ได้โดนมีดฟันเข้าหัวครับแผลชะกันเลย
แล้วก็โดนปืนยิงเข้าที่แขนขวาด้วย
อีกคนนึงชื่อดิสรอายุยี่สิบสี่ปี
โดนปืนยิงเข้าที่ต้นขาก็บาดเจ็บนอนจมกองเลือดไปเลย
กู้ภัยต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
ในที่เกิดเหตุตำรวจยังไปเจอร่องรอยกระสุนปืนด้วยนะ

ยิงไปโดนกำแพงห้องพักครูของโรงเรียนเมืองพัทยา
คือมีครูเนี่ยพักอาศัยอยู่ครับเขาก็ตกใจอย่างมากเลยนี่ฮะ

แล้วก็ไปพบมีดสปาต้ายาวสักหนึ่งไม้บรรทัศน์ครับสามสิบเซนมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
ตกในที่เกิดเหตุผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก่อเหตุปุ๊บโอ้โหยานพานะมันทิ้งเลยนะ
เป็นทะเบียนชนบุรีทั้งคู่ทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุแล้วหลบหนีไปครับ
ผู้บาดเจ็บที่ชื่อว่าต้นตรการ อายุยี่สิบสองปีเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ

มีปัญหากับกลุ่มคู่กรณีอีกกลุ่มหนึ่งในผับย่านสายสามพัทยา
แต่พวกเขาก็เข้าไปคุยจนคิดว่าจบไปแล้ว
หลังผับปิดครับแยกย้ายกันกลับบ้านตามปกติ

ติดต่อมาติดต่อมาหาเขา

มาถึงไม่ทันได้เคลียร์ไม่ได้ทันพูดพร่ำทำเพลงอะไร

แล้วใช้มีดสปาต้าฟันเข้าหัวเขา ค่ะ
แล้วหนึ่งในฝั่งนั้นฝั่งสี่คน
ชักอาวุธปืนยิงไปห้านัดครับ
จนตนเองกับเพื่อนก็คือดีศรบาดเจ็บไปฮะ
มองหน้าครับ มองหน้าเฉยๆนะแล้วเขาทำอะไรบ้างอะ ก็
มองแล้วผมแบบมองกันอยู่พักนึงแล้วผมก็เลย ไปถามเขาว่าเออพี่มองหน้าผมมีอะไรเปล่าครับ เขาบอกไม่มีอะไรเขาบอกเออไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร ผมว่าโอเคครับพี่ไม่มีอะไรก็โอเคงั้นผมกลับแล้วนะผมก็กลับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ทีนึงครับบอกขอคุยหน่อยเฮ้ยอยู่ข้างในมึงถามอะไรกูวะผมก็บอกว่าอ๋อ ข้างไหนเราคุยแล้วว่าจบแล้วไม่ใช่เหรอพี่ เขาก็ใส่
ตอนต้นตะการบอกว่าอ้าวจบแล้วไม่ใช่เหรอพี่ อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่ผมเลยนี่ที่ ค่ะ
ไว้ ก็นี่ไงไม่จบขอโทษแล้วก็ไม่จบ ไปถามคนเห็นเหตุการณ์บ้างครับ
เขาบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุที่มากันสี่คนนั่นน่ะนะจอดรถฝั่งตรงข้าม
ชักปืนยิงใส่ดีสอนกับต้นตรการ

ทางผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาครับ

เพื่อจะไล่ล่าสี่คนนั้นมาดำเนินคดีให้ได้ครับ